วันนี้มีเรื่องราวของเจ้าอุ้มธีรทรบุญมาทัน
คือเขาผลงานดีมีน้ำใจ

คือผลงานดีจริงเพราะว่าเป็นนักเตะคนแรกในประวัติศาสตร์ของไทย

และก็ยังมีน้ำใจด้วยเพราะว่าเจ้าอุ้มเทียทรบุญมาทัน
เอาเสื้อของตัวเองมาออกประมูล
ทีนี้เอาออกมาประมูลครั้งนี้ก็เพื่อจะระดมทุน
นำเอาไปช่วยเหลือสตาฟโค้ชอดีตสตาฟโค้ชทีมชาติไทย
ที่ป่วยเป็นโรคมะเร็งนะคะซึ่งอดีตสตาฟโค้ชคนนี้

จ่าสิบเอกเสน่ห์พลมณีศักดิ์นะคะอดีตสตาฟโค้ชทีมชาติไทยค่ะ
ที่ป่วยเป็นมะเร็งปอดระยะที่สี่
ก็ออกมากล่าวขอบคุณธีรทรบุญมาทันแบ็คไซด์ทีมชาติไทย

หลังจากอุ้มเนี่ยนำเอาเสื้อแข่งของโยโกฮามาเอฟมารินอส
ที่คว้าแชมป์เจลีกออกมาประมูลนะคะ
และก็นำเงินที่ได้จากการประมูลทั้งหมด
แสนหนึ่งหมื่นบาทมามอบให้
และก็ยังช่วยแชร์เลขที่บัญชีให้แฟนบอล
ร่วมกันบริจาคช่วยค่ารักษาด้วยค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้นะคะเทียทรก็ตอนนี้
ย้ายไปอยู่กับมารินอสแบบถาวรแล้วนะคะ
หลังจากมีรายงานว่าตกลงค่าตัวกับเมืองทองยูเนเต็ด
ได้แล้วที่ สามสิบห้า ล้านบาท สัญญา สาม ปีด้วยกันนะคะ
แล้วก็จะได้รับค่าเหนื่อยเดือนละ หนึ่ง ล้านบาทค่ะ อำนวยอวยพรให้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ในสากลโลกนี้จนดลบันดาลให้ น้องธีรทรบุญมาทันและครอบครัวและพ่อแม่จงมีแต่ความสุขตลอด อายุกาลและนานเทอญ